คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้แพร่ท่องเที่ยวในแม่น้ำแควร์น้อย

แต่เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพแต่เห็นภาพแล้วมันน่าตกใจ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ นี่กลางน้ำเหรอเนี่ย
กลางน้ำแบบนี้ค่ะแพร่มศักดิ์ลอยอยู่กลางแม่น้ำแควร์เลยนะคะ
พื้นที่หมู่เจ็ดอำเภอไซโยกเขตอุทยานแห่งชาติไซโยก
ห่างจากน้ำตกไซโยกใหญ่ห้าร้อยเมตร
นี่คือภาพช่วงบ่ายเมื่อวานเห็นภาพแล้วมันน่ากลัวค่ะ
คือแพร่เนี่ยทำจากไม้ทั้งหลังยี่สิบนาทีโอ้โหพลึบเลยพลึบเลย
แพร่นี่ผูกกับอีกหลังนึงนะอีกแพร่นึงนะแพร่หน้า
เหลือแต่ต่อคุณผู้ชมเหลือแต่ต่อเท่าฐานลอยอยู่กลางน้ำอะค่ะ
แต่ยังเคราะห์ดีที่นักท่องเที่ยวที่อยู่ที่แพร่นี้ยี่สิบห้าคน
ไม่ได้รับอันตรายเพราะว่าเจ้าหน้าที่ช่วยไปอยู่บนแพร่อีกหลังหนึ่ง
นี่นะคะไปอยู่แพ้ข้างก็เลยปลอดภัยนะคะ
ถ้าเราอยู่แพร่ตรงนี้เราทำยังไงคุณเขียนมาสอน
กระโดดลงน้ำก็ไม่ได้ก็น่ากลัวค่ะ ทำอะไรไม่ถูกค่ะ โอ้โหต้องรอ
รอว่ามันจะมาถึงไหมเห็นไหมนะเขาก็เอาน้ำสาดเข้าไป
แต่โชคดีมันไม่มา ล่าสุดสายวันนี้คุณผู้ชม
ตำรวจวิทยาการพิสูจน์หลักฐานภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ร่วมกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกก็ไปตรวจสอบนะคะ ครับ
เพื่อเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คุณผู้ชมดูสภาพที่เหลือ
เหลืออยู่แค่นี้แพร่ทั้งหลังถูกไหม้เกรียมเลยนะคะ
แพร่เนี่ยลากกันมาสองหลังครับส่วนที่ถูกไฟไหม้คือหลังที่สอง
ต้นเพลิงค่ะมาจากห้องครัวและที่พัก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานเน้นเรื่องของการใช้ไฟฟ้า
พวกเรื่องของการชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าปลั๊กเสียบที่ต่อสายไปยังเครื่องปั่นไฟ
จุดต่างเหล่านี้ก็คือตรวจเป็นพิเศษหน่อย
ต้องตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามเจ้าของและพนักงานประจำแพร่
เขาก็ให้ข้อมูลว่าตอนที่พานักท่องเที่ยว ยี่สิบห้า คน
ท่องไปตามลำน้ำจู่กลุ่มควันมาเลย
ไฟมาเลยเริ่มจากห้องครัวนะคะ

คือไม้หมดเลยไงฮะแล้วลมแรงด้วยนี่ไงฮะไม้ทั้งหลังบวกลมแรงอีก
แต่อย่างที่บอกไปว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตราย
แต่ความเสียหายก็น่าจะเกือบแปดแสนบาทนะคะแพร่ลำนี้นะคะ
คือเราไปเที่ยวน้ำเที่ยวแพร่แบบนี้เนี่ย
บางทีเราอาจจะต้องคิดล่วงหน้าไว้นะครับ
ว่าถ้าเจอเหตุเพลิงไหม้จะทำยังไง นะคะ
ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง

ถ้าตกน้ำเราทำยังไงถ้าแพร่ร่มเรือร่มเราทำยังไง

จริงนะคะใช่